การกลับมาอีกครั้งของเรื่องราวความรักจากสี่คู่พ่อลูกในสี่ตอนพิเศษเพื่อพ่อ

ลูกคนเล็กของผมที่เป็นมะเร็งต่อมหมวกไตไม่มีทางรักษาหายครับ
ก้อนเนื้อที่เหลือ สิบสอง เซนในท้องที่ไม่สามารถเอาออกได้
หมอก็ได้พยากร มันจะจบยังไงก็รู้กันอยู่ครับ
เดินแทบไม่เป็นเลยครับวันนั้น
มะเร็งร้ายยังรุกรานแต่ความรักยิ่งยั่งยืน
ผมรู้ว่าพ่อรักผมครับผมก็จะตั้งใจกินยาครับ
ผมอยากหายจากโรคมะเร็งครับผมจะสู้ครับ
จะเป็นพ่อที่เข้มแข็งที่สุดครับจะผ่านวิกฤตเนี่ยไปให้ได้ครับ
ไม่ว่าจะเส้นทางมันจะลำบากยากเข็นแค่ไหนก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ความรักทำให้ร่วมกันต่อสู้
ติดตามชมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เสาร์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ